บอกว่าถ้าหมูแพงใช่ไหมก็กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ

แม่บอกว่าให้กินข้าวกับน้ำพริกผักต้ม

คำแรกเข้าใจว่ากินข้าวกับผักน้ำพริกสุขภาพดีแต่หุ่นดีอันนี้ใช่ด้วย
ใช่ค่ะนะคะเพราะแม่ลีน่าจังบอกว่าจะไปหวังพึ่งพลเอกประยุทธ์หรือนายกเหรอ
ไม่มีปัญญาแก้ ดูคลิปค่ะ เหรอ ครับ
หมูแพงก็อย่า ไก่ไก่ก็ขึ้นราคา ปลาปลาก็ขึ้นราคาปลากระพงขึ้นมาโลละยี่สิบ
ไก่ก็ขึ้นมาโลละยี่สิบแต่หมูขึ้นโลละร้อย เออ ผักเผือกอะไรแพงหมดค่ะ
ขึ้นราคาทุกอย่าง เพราะประยุทธ์มันไม่มีปัญญาแก้เพราะว่ามันเอื้อนโยบายให้เจ้าสัว
ก็ไข่ดิ ไข่ต้มกับน้ำพริก เอออร่อยนะมึงวันนั้นกูเนี่ย
ไข่ตาไข่เป็ดตาหวานสิบฟอง อย่างนี้ดีด้วยสุขภาพดีด้วย
ไม่อ้วนด้วยหุ่นสวย slender ด้วย ผัก ผักต้มกับน้ำพริก ผักสดกับน้ำพริก
นะฮะของแพงก็อย่าไป แค่ปีเดียวเองไม่ตายหรอกหุ่นดีหุ่นสวยด้วย
แล้วก็เป็นอาหารคลีนด้วย แพงอย่าไปมันมีอหิวาตกโรค
โลกเข้าไปอฮิวาเข้าไป ต้องอธิบายอีกไหมคลิปนี้
กระจ่างมาก ใช่ฮะ มันชัดแล้วใช่ไหม คือแม่บอกว่าของแพงก็อย่าไป
รับประทานเอ่อปีเดียวไม่น่าจะเป็นอะไรแล้วที่สำคัญตอนนี้หมูเนี่ย
มันมีเรื่องของโรคอฮิวาแอฟริกาด้วย ก็ทานไปก็เสี่ยงจะติดโรคอีก
และที่สำคัญอย่าหวังพึ่งเลยนายกรู้ใช่ไหมคะ
ว่านายกนี่คือใคร นั่นแหละค่ะเพราะแม่ลีน่าบอกว่า พอจะพอจะรู้
ไม่มีปัญญาใช้คำนี้เลย ไม่มีปัญญาแก้ แต่แกฟาดอย่างนี้ประจำ
คุณผู้ชมนี่พี่ต้นรู้สึกแบบสะเทือนมากเลยอะ
มีคนดูแอบคอมเมนต์มาบอกว่าคุณรสลินอ่านข่าวเหมือนเป็นฝ่ายค้านเลย
ไม่ใช่นะคะอยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าสะท้อนสิ่งที่ประชาชนคนไทยคิด
ใช่ อันนี้ ไม่ใช่ความ คิดเรา นี่นำ เสนอให้หมดเลย นะฮะให้ ได้ฟังไม่ใช่ความคิดเรา อ่า นะคะ
แล้วคนไทยเนี่ยเขาติเพื่อก่อยอเพื่อตายไอ้อย่างการที่มาม่าตึงราคา
เราควรยอไหม คือเขาตึงก็ดีอยู่แล้ว แต่ไม่ต้องไปแสดงความภาคภูมิใจ ค่ะ
อะไรขนาดนั้น นะฮะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เป็นฝ่ายค้านนะย้ำอีกครั้งหนึ่ง